เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ค่ะเพจดังเอาไปโพสต์ไว้นะคะ
มีพ่อหนุ่มผมยาวขี่รถจักรยานยนต์แบบผัดผลมาก
แล้วมันเสี่ยงอันตรายมากคุณผู้ชมลองดูภาพเอาเองก็แล้วกันค่ะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอคะ

นอนขี่รถจักรยานยนต์แต่เป็นลักษณะนอนคว่ำเหมือนซุปเปอร์แมน

ไม่ได้จับเลยชูขาขึ้นแบบนั้นเลยมันได้เหรอ
คืออันนี้ถ้าไม่นับเรื่องผิดกฎหมายนะก็ต้องบอกว่าเออเลี้ยงตัวได้
เออเลี้ยงตัวได้แหมจะใช้คำว่าเก่งก็ไม่อยากพูดนะ

เออแต่มันไปได้นะเออ ดูสิ
ถนนใหญ่นะพี่อุ๋ยถนนกาญจนวนิชอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะคะ
คือคนถ่ายคลิปเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนผ่านมาเห็น
หรือรู้จักหรืออะไรกันแน่เพราะมันมีเสียงเชียร์
เห็นกระจกรถจักรยานยนต์อีกคันนึงแล้วก็เห็นคลิปที่ว่าถ่ายไปใช่ไหม
มันมีเหมือนเสียงเชียร์ให้ขี่ไปยาวไปอย่างนี้ค่ะ

คุณผู้ชมล่าสุดตำรวจเรียกตัวพ่อหนุ่มคนผมยาวคนนี้นะคะ

เจอแล้วพี่อุ๋ยนายจรรย์หรือรอหมานอายุสามสิบเจ็ดและนายธเนธอายุ
เจ้าของคลิปที่โพสต์โซเชียลเรียกมาสอบปากคำทั้งสองฝ่ายเลยครับ
นี่นะคะแจ้งข้อหาในรอหมานขี่รถโดยประมาทหน้าหวาดเสียว
ขับรถในลักษณะผิดวิสัยของการขับรถตามธรรมดา
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นค่ะ
คุณผู้ชมคะนายรอหมานคนนี้ป่วยจิตเวท
ป่วยจิตเวทแต่ชอบขี่รถจักรยานยนต์
แล้วขี่ไปวนไปเวียนอยู่รอบตลาด
ขอเงินพ่อค้าแม่ค้าห้าบาทบ้างสิบบาทบ้างไปซื้อยาเสพติด
เดี๋ยวนี้ห้าบาทสิบบาทก็ซื้อยาเสพติดได้แล้ว
แล้วก็เนี่ยชอบขี่รถจักรยานยนต์โชว์ลีลาเป็นประจำ
แล้วจะเป็นพฤติกรรมหลังเสพยาค่ะ
ขอตังค์พ่อค้าแม่ค้าไปซื้อยาเสพติด
เสพปุ๊บเมาแล้วขี่รถจักรยานยนต์แบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกผู้ปกครองของนายรอหมาน
นายรอหมานก็สามสิบเจ็ดแล้วนะอายุสามสิบเจ็ด
เรียกพ่อแม่มานะคะว่าให้นำตัวในรอหมานส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาและบำบัดค่ะ ก็คือนอนบนขับรถโดยไม่มีอุปกรณ์ มันอันตรายที่จะเกิดกับ คนอื่นด้วยนะครับ นอกจากตัวของเราหมานเองแล้วนะครับ มันอาจจะไปกระแทกกับคนอื่นด้วยนะต่อไปไม่เอาแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ อ่าอ่าในในส่วนของที่ทำไปแล้วเนี่ย ก็มันมันเป็นความผิดไปแล้วนะไม่ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ก็เดี๋ยวผมก็จะกล่าวโทษดำเนินคดีกับเราหมาน
คุณผู้ชมถามมาและแนะนำมาว่าลักษณะแบบนี้

อืม ไม่งั้นเดี๋ยวก็ขี่อีก นี่ค่ะ
ใช่เดี๋ยวบำบัดเสร็จหรือยังไงกลับมาเอาไปเสพยาอีก

โอ้โหแต่คุณผู้ชมคะคนถ่ายคลิปค่ะ
นายธเนธอายุยี่สิบสี่เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ได้เลยนะคะ
เขาถ่ายคลิปและเขาเชียร์ใช่ไหมคะ

มาบอกรู้เท่าไม่ถึงการอะไรแบบนี้นายธเนธก็อ้างประโยคนี้แหละ
ผมรู้เท่าไม่ถึงการผมเลยไม่ได้ห้ามผมเลยเชียร์
โดนแจ้งข้อหาไปด้วย
ผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดค่ะ
นี่ไง อ่า